เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพี่ตะนารากรค่ะ

ทำศัยกรรมเกาหลีติดเชื้อจากห้องผ่าตัด

พี่แจ๊กกะลีนคะใช่น้องหวายหรือเปล่า?
ดิฉันขอพูดแทนน้องหวายเพราะถามแล้วบอก
ไม่จริงค่ะหวายแพ้แค่ผงชูรส

อย่ามาจี้ที่หวายนะคะเพราะว่าเนี่ย
หนูแพ้ผงชุรสค่ะล่าสุดที่ที่ฉันไปสัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะ

สรุปเลยก็คือน้องได้ตัดสินใจไปทำศัยกรรมที่เกาหลี
ปรากฏว่าก็คือเอ็กซีเดนผิดพลาดติดเชื้อ
ต้องมารักษาที่โรงพยาบาลบำรุงราชที่เมืองไทย

ห้องผ่าตัดบ่อยมากด้วยนะ
นะคะซึ่งตอนนี้นะคะสภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงดีขึ้นมากนะคะ
พร้อมที่จะออกมาทำบางสิ่งบางอย่าง

ซึ่งอาจไม่เคยได้รับรู้ในอีกมุมหนึ่งของวงการศัยกรรมที่เกาหลี
ที่ได้เห็นแต่ภาพรีวิวที่สวยงามนะคะ
แต่เมย์นะคะก็คงเป็นคนหนึ่งอันนี้นางพูดของตัวนางเองนะ
ว่าเป็นคนที่โชคร้ายที่มาเจอกับมุมที่เลวร้ายของมัน
แล้วเมย์จะมาเล่าให้ฟังเชื่อว่าจะมีประโยชน์มากนะคะ
โดยเฉพาะคนที่คิดไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีนั่นเองนะคะ

ว่าจริงแล้วไม่ใช่น้องหวายนะคะ
คือพี่เมย์เขาก็ออกมาโพสต์ในไอจีส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ว่าดิฉันก็เห็นว่าเขามีการติดต่อทนายคงทนายความนะ

คาดว่าจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันเพราะเธอบอกว่าเดี๋ยวเธอพร้อม